กันอีกแล้วอุทาหรณ์สำหรับเด็กแล้วก็แหล่งน้ำต่าง
ก็ต้องดูแลแล้วก็กำชับเด็กที่เป็นลูกหลานอย่าให้คลาดสายตา
น้องคนนี้อายุแปดขวบนะฮะหายไปสองวัน
แต่จากการไปถามเพื่อนของน้องปรากฏว่า
ทราบว่าน้องไปเล่นน้ำในแหล่งน้ำแห่งหนึ่งในวัด

ล่าสุดคุณแม่ก็เลยไปทำพิธีไหว้ขอขมาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้เจอ
สักพักหนึ่งร่างของน้องก็ลอยขึ้นมาด้านบน
กลายเป็นว่าเรื่องเศร้าเพราะน้องจมน้ำเสียชีวิตนะครับ
แล้วร่างที่ลอยมาเนี่ยห่างจากจุดที่คาดว่าน้องจะจมหายไปเพียงหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น
แต่สองวันที่ผ่านมาไม่เจอครับ
มน้ำหายไปลำห้วยกอศรีหลังวัดสิริชัยตลิ่งคงคารามนะฮะที่กุมภาวาปีอุดรธานี
เสาจนล่าสุดเนี่ยคุณแม่เขาก็เลยทำพิธีไปเส้นไหว้จุดทูบเนอะ
นะขอขมาเจ้าที่เจ้าทางทูบสิบหกดอกขอให้พระแม่คงคา
เปิดทางให้พบร่างของลูกสาวหวังว่าจะเกิดปฏิหารเกิดขึ้นอย่างไร
กู้ภัยนักประดาน้ำกว่าสามสิบคนพร้อมกับเรือท้องแบนค้นหาร่างน้องแพตตี้ในลำห้วย
ห้วยนี้คุณผู้ชมมันลึกสี่เมตรแต่น้ำมันเชี่ยวมันขุ่นมาก
เป็นสีน้ำตาลขุ่นแบบเนี้ยครับเมื่อวานทั้งวันก็หานะฮะ
แต่มันฝนตกมาน้ำก็เลยขุ่นข้นมันก็หายากหาลำบาก
ก็ไม่รู้ว่าจะพัดพาไปไหนบ้างก็เลยยุติการค้นหาไป
แต่ว่าทีนี้เนี่ยมีทางด้านของครอบครัวเองก็เล่าว่าที่ครอบครัวนี้นะฮะ
เขามีลูกกันสามคนคือน้องแพตตี้เป็นลูกสาวคนสุดท้อง
เป็นคนช่างพูดช่างจามร่าเริงแจ่มใสหลังเลิกเรียนน้องก็จะกลับบ้าน
แล้วก็ออกไปเล่นกับเพื่อนแบบนี้ทุกวันครับวันที่เกิดเหตุคือวันศุกร์
เอ๊มันค่ำแล้วลูกหายไปไหนไม่กลับบ้านออกตามหาจนกระทั่งมีชาวบ้านบอกว่า
เห็นแพตตี้ไปเล่นนู่นอยู่ที่วัดกับเพื่อนนู่น
ก็เลยไปตามหาเพื่อนเพื่อนบอกว่าแพตตี้ลงไปเล่นในน้ำ
ในลำห้วยก็เลยโอ้โหแค่นั้นแหละคุณผู้ชมเข่าแทบสุด
ก็หวังแต่ว่าน้องน่าจะโดนน้ำพัดไปไปอยู่ตรงไหนตรงนึงหรือเปล่า
หวังว่าน้องจะมีชีวิตอยู่ชาวบ้านก็ช่วยกันค้นหา
แต่ว่ามันก็ยากลำบากอย่างที่บอกชาวบ้านบอกว่าลำห้วยนี้นะฮะ
มันมีอาถรรพ์อยู่เรื่องหนึ่งคุณผู้ชมมันเหมือนมีอาถรรพ์เรื่องของตัวตายตัวแทน
ค่ะ เพราะว่าเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
มีเด็กหญิงคนหนึ่งวัยห้าขวบก็เคยจมน้ำเสียชีวิตตรงนี้
พร้อมกับเพื่อนเหมือนกันก็เลยคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้อง
มันเป็นอาถรรพ์เรื่องของตัวตายตัวแทนหรือเปล่าอันนี้เป็นความเชื่อสู่บุคคล
เช้านี้หกโมงร่างของน้องแพตตี้ลอยขึ้นมาแล้วครับ
นี่มาติดกอไผ่ตรงนี้ห่างจากจุดที่น้องจมไปหนึ่งร้อยเมตร
ชาวบ้านก็แจ้งตำรวจสพกุมภาวะปีกับกู้ภัยนำร่างน้องขึ้นมา
คุณพ่อคุณแม่ทราบข่าวก็โอ้โหเดินทางมาร้องไห้ร้องห่ม

นะฮะสุดท้ายก็ต้องนำร่างขึ้นมาแล้วก็ชนะสูตร
แล้วก็ส่งร่างให้กับครอบครัวนำไปประกอบพิธีต่อไป

อีกทีคุณพ่อคุณแม่กำชับบุตรหลานด้วย
อย่าให้น้องคลาดสายตาแบบนี้นะครับ
แสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วยนะคะ